คุณผู้ชมครับไปกันที่จังหวัดชนบุรี
ที่นั่นเขาก็เจอกับสัตว์ที่เป็นฮีโร่

สุดยอดจริงนะครับสำหรับเจ้าฮีโร่ตัวนี้
เพราะว่ามันมีเจ้างูเหลือมตัวหนึ่งมันเลื้อยเข้าบ้าน

ไม่งั้นแล้วก็คุณเจ้าของบ้านแย่แน่เลย
นี่ครับพาไปที่บ้านเลขที่สองเจ็ดเก้าหมู่แปดตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
นี่เลขนี้เลยเลขที่บ้านนะครับ
เขาบอกว่าพี่กู้ภัยต้องระดมกำลังมาที่นี่
เพราะว่ามาเจอกับเจ้าตัวร้ายตัวนี้นี่เอง
โอ้ยตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยครับ

โอ้โหมาเจอเอาช่วงเช้า
เช้าสายนี่แหละครับหลบอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่พ้นหรอกครับ
พี่กู้ภัยเขาก็มาพร้อมกับอุปกรณ์แล้วก็อาศัยจังหวะเอาบ่วงเนี่ยคล้องคอไว้
ดิ้นเลยดิ้นดิ้นดิ้นพลาดเลย
นี่อาจจะดูเหมือนจับง่าย แต่เอาจริงๆมันไม่ง่ายนะครับ ค่ะ
เพราะว่ากว่าที่จะไล่ต้อนเจ้างูตัวนี้มาจนมุมตรงนี้ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน
ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงอยู่นะครับ
คือเขาคาดการณ์กันนะครับว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้มันคงจะหนีอากาศหนาว
เลยออกมาหากินพอมันกินจนอิ่มก็เลยเลื้อยเข้ามาซุกที่กำแพงบ้านหลังนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่ะครับก็ลองไปถามกับเจ้าของบ้านก็คือคุณสมหวังพรมงาม
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกเนี่ยนะ
ได้ยินเสียงของเจ้าสุนัขซุปเปอร์ฮีโร่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ตัวนี้

มันเห่ามันหอนตลอดทั้งคืน
ไง โอ้เหลือมเหลือมเหลือ โอ้เห่ายังไงนะ เหลือมเหลือมเหลือม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มแหบเหมือนกันแล้วเนาะ เสียง เสียงเริ่มแหบเหมือนกันเนาะ ค่ะ ค่ะ เจ้าสุนัขตัวนี้คงจะป่วย คอคงจะแห้ง มีน้ำขิง
เบียดล้อยที่ว้านลุกพอดีเลยมันจะมีตัวอะไรแปลกปลอมมาแน่เพราะว่ามันเผ่าหอนอากาศแบบผิดปกติ
เสร็จป๊าบนะครับก็ออกมาดูตอนกลางคืนแหละแต่ยังหาไม่เจอเพราะมันมืดค่ำ
แต่ช่วงเช้าช่วงสายเจอเจอพอดีมันมาหลบอยู่ตรงข้างกำแพง
และไอ้หมาตัวนี้เนี่ยครับมันก็คอยเฝ้าระวังให้อยู่
ก็มองว่ามันเป็นสัตว์แปลกปลอมที่เข้ามาในบ้านหลังนี้

ใช่มันก็ต้องหวงที่ของมันคอยเห่าคอยหอน
เหมือนกับเป็นการเตือนเจ้าของบ้านว่าระวังให้ดีนะ

เอาล่ะยังไงซะกู้ภัยมาจัดการนะครับ
เก็บเจ้างูตัวนี้ไปใส่ในถุงปุ๋ย
แล้วไปคืนสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย

บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปกลัวหรอกสัตว์เลื้อยคาน
เดี๋ยวมันก็ไปอยู่ตามที่ตามทางของมัน

ไม่แน่เหมือนกันบางทีมันก็มาอยู่ในบ้านของเราได้เหมือนกัน
ถ้ามันมีพื้นที่ที่แบบว่าเป็นที่รกหรือ บางจุดที่เราเคยอ่านข่าว
ไม่รู้เคยดูไหมงูครับตัวเล็กเนี่ยนะครับ
ลักษณะเป็นลูกงูเนี่ยมันมาเลื้อยอยู่ในรองเท้า
เพราะบางทีรองเท้าเรานั้นวางไว้หน้าบ้าน
แล้วบางทีเนี่ยวางละเกะละกะ
งูมันก็หาที่แอบที่ซ่อนหาที่อบอุ่น
อันนี้มาเล่าให้ฟังเพื่ออะไรรู้ไหมเตือนภัยคุณผู้ชมครับ
จริงอันนี้ต้องระวังนะงูตัวเล็กเข้าไปขดอยู่ในรองเท้าได้

ทุกวันนี้เป็นยังไงคะเท้าคุณอะ

ทำไมอะ
ขึ้นกำลังจะแบบกำลังจะเข้าแล้วนะ

แหมเบรกซะล้อฟรีเลย
อีกทีแล้วกัน ที่มาพูดเนี่ยนะครับ
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว